เป็นข่าวทวงหนี้ทวงหนี้นอกระบบมาอีกแล้ว
คราวนี้เกิดขึ้นกับคุณป้าวัยหกสิบเก้าปีค่ะ
คุณป้าเนี่ยขายของแล้วปรากฏว่าไปกู้ตังค์มาหมื่นนึง

ดอกอย่างเดียวเนี่ยวันละห้าร้อยบาทยี่สิบสี่วันนะ
แล้วพอป้าไม่มีตังค์จ่ายป้าเจอมาทวงหนี้แบบนี้
ค่ะ
ได้เงินมาไหมล่ะป้า ไปหามาได้มาปะล่ะ ไม่ได้เราไปหาทำไมอะไปหามามันต้องได้
โอ้โหมืดดีแล้ว
สองร้อย

ได้ไงไม่เก็บเราคืนนะ ถ้าเอาเช้าหนึ่งร้อยเย็นหนึ่งร้อย ได้ต้องได้ ได้ได้

เมื่อกี้ที่เห็นลงมาจากรถสีขาวคันนี้มากันสามคน
เป็นผู้ชายทั้งนั้นจอดรถหน้าร้านคุณป้า
ภัยทูลวัยหกสิบเก้าปีที่ชะอำเพชรชบุรีค่ะ
แล้วก็คมคู่เสียงดังเลยนะป้ากลัว
กดมือถือ หนึ่งเก้าหนึ่ง แจ้งตำรวจจนแก๊งนี้สามคนถึงออกไปได้
ป้าเล่าให้ฟังป้าไปกู้ตังค์มาหมื่นนึง

แต่ป้าได้ตังค์มาไม่ครบหมื่นนะได้มาเก้าพัน
อีกพันนึงที่หักไปห้าร้อยเป็นค่าเอกสารห้าร้อยเป็นดอกวันแรก
ถามว่าป้าดอกวันแรกแล้วดอกวันต่อไป
ป้าบอกว่าป้าต้องจ่ายแค่ดอกอย่างเดียวนะ
วันละห้าร้อยยี่สิบสี่วันไม่รวมเงินต้น

ใช่ค่ะนี่ร้อยละเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าต่อวันนะก็ร้อยละห้า
เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดไปมากคุณผู้ชม
ต่อปีปกติกฎหมายกำหนดร้อยละเจ็ดใช่ไหม
ทีนี้ค่ะป้าส่งไปแล้ว ห้าพัน

ก็เลยบางวันส่งดอกได้แค่แบบวันละร้อย

แล้วแก๊งเนี่ยนะมาทวงตังค์ที่ร้าน

ต้องปิดร้านหนีแล้วก็โดนตามอีกนะ

เขาบอกว่าเขาไม่กลัวกล้องไม่กลัวตำรวจ
เครียดเลยค่ะถามเพื่อนบ้านนะ

ว่าป้าส่งไปวันละเท่าไหร่เหลือเงินต้นเท่าไหร่

ป้าบอกว่าพอมันมาถึงนะนะ

เงินกู้พวกนี้พอมาถึงทวงตังค์เลย

ป้าเนี่ยกลัวแหละเพื่อนบ้านเขาเห็น

มันไม่ได้ทำร้ายข้าวของไม่ได้ทำร้ายร่างกายนะ

มาเหมือนกับมาข่มขู่
แล้วก็เสียงดังใส่มาตวาดตะคอกแบบนี้ค่ะ

ที่ผ่านมานี่มากันตั้งแต่เช้าเลย
เดี๋ยวเรื่องนี้นี่ต้องให้หน่วยงานจัดการด้วยนะคะ อืม